วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้าคดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นที่เชียงรายก่อนนะครับ
เมื่อวานนี้ที่ท่านติดตามข่าวสารกันนะฮะในบ้านพักหลังหนึ่งที่ตะมนต์บ้านดู ค่ะ
พ่อแม่ลูกนะพ่อแม่แล้วก็ลูกสาวถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในบ้านพัก
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วสามวัน ก็เป็นไปตามคาดครับ ค่ะ
ผู้ต้องสงสัยก็คือแฟนนุ่มของลูกสาว นะฮะถูกจับได้แล้วนะครับเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมา ใช่
เดี๋ยวไล่เรียงให้แต่ไปดูบรรยากาศในช่วงที่เจ้าหน้าที่
คุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนไปชี้จุดเกิดเหตุที่บ้านหลังเกิดเหตุ ค่ะ
ชาวบ้านญาติพี่น้องเนี่ยโอ้โหมากันเป็นร้อย
ใช่ค่ะแล้วก็มาตะโกนด่าสาบแช่งคือทุกคนแบบสงสัยในความโหดเยี่ยม
ว่าโอ้โหใจทำด้วยอะไรทำไมทำได้ขนาดนี้
ไปดูบรรยากาศหน่อยนะฮะในช่วงเวลานั้นนะครับ
ลงมาเลย ลงมาเลย
ขอดูหน้าพวกไอ้เดรัจฉานหน่อย ขอดูหน้าเดรัจฉานหน่อย
นี่ฮะก็ไม่ต้องมีคำบรรยายแล้วฮะ
เห็นกันหมดนะครับว่าชาวบ้านญาติพี่น้อง เขาโกรธแค้นขนาดไหน

โอ้โหไปยิงเขาตายสามศพนะไม่มีความปรานีอะไรเลยนะครับ
ผู้ต้องหาที่ถูกควบคุมตัวไปทำแผนเนี่ยนะฮะถูกจับได้เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ก็คือแฟนนุ่มของลูกสาวของบ้านที่ก็เสียชีวิตด้วย
ชื่อว่านายณวราธรคุณะแสงคำหรือว่านายโออายุยี่สิบเจ็ดปี
คนนี้ฮะก่อเหตุแล้วก็หนีไปก่อเหตุก็ตามคาดเลยครับ
ตั้งแต่นู่นแล้วฮะคืนวันพระรหัสสบดีที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ที่ชาวบ้านได้ยินเสียงในบ้านตอนเที่ยงคืนเสียงคล้ายกับปืน
แต่คิดว่าน่าจะเป็นประทัดเนี่ยสามนัดค่ะนะฮะ
นายโอเนี่ยถูกควบคุมตัวไปทำแผนที่บ้านพัก เลขที่สามศูนย์เจ็ดหมู่สามตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองเชียงรายนะครับ
ก่อเหตุฆ่านายอุดมกิมศรีอายุห้าสิบเจ็ดนางนัชชากิมศรีอายุห้าสิบเอ็ดภรรยาของนายอุดม
แล้วก็นางสาวสาวรส อายุยี่สิบเก้าหรือว่าน้องแป้ง ลูกสาวของนายอุดมกับนางนัชชานะฮะถูกยิงเสียชีวิตทั้งสามศพ
วันนี้ที่ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหามาทำแผนมาชี้จุดเนี่ยนะฮะมีญาติของผู้ตายก็มาติดตามมาดูหน้าคนก่อเหตุกันเยอะอ่า
อย่างนางอัชราเกรดสุวรรณอายุห้าสิบเจ็ดเป็นญาติของผู้ตายนะครับ
บอกว่าขอเรียกร้องให้ผู้ต้องหาต้องได้รับโทษถึงขั้นประหารชีวิต
เพราะการก่อเหตุครั้งนี้โหดร้ายมาก
ครอบครัวที่เสียชีวิตทั้งสามศพเป็นคนดี
เป็นที่รักของคนทั้งหมู่บ้านไม่ควรจะมาตายแบบนี้ ประหารชีวิต เพราะอะไรพี่ทำไมถึงแบบนี้ ก็พี่ชายพี่ดีมากเลยหลานที่สองครอบครัวเนี่ย ดีที่สุดเลยค่ะ อยากให้ประหารชีวิตใจมันทำด้วยอะไรอำมหิตอะฆ่าสองคนแม่ลูกเสร็จเดินออกมาพี่ชายพี่หลับอยู่
ส่วนอีกคนนึงนะครับก็คือพี่สาวของนายอุดมนะครับ
ก็เนี่ยฮะร้องไห้ ให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาครับบอกว่า มาดูการทำแผนเนี่ย
เพราะว่าอยากมาเห็นหน้าคนร้ายชัดนะ ว่าทำไมถึงโหดเยี่ยมขนาดนี้

น้องชายของเธอได้อยากรู้ว่าจิตใจของคนร้ายทำด้วยอะไร
คือก่อเหตุเนี่ยฆ่าลูกสาวยิงลูกสาวยิงแม่
แล้วฝ่ายพ่อเขานอนอยู่ที่โซฟาหน้าบ้าน

ก็เลยอยากให้ลงโทษถึงขั้นประหารชีวิตนะครับ
จิตใจของครอบครัวผู้ตายเป็นอย่างมาก
สำหรับนายโอผู้ต้องหานี่ตำรวจควบคุมตัวได้เมื่อคืนนะครับตอนห้าทุ่มนะฮะ
ก่อเหตุที่เชียงรายแต่ว่าไปจับได้ที่เชียงใหม่นี่ฮะ
วันนี้ก็ปิดหน้าปิดตามาเนี่ยครับนายณวราธรคุณาแสงคำหรือนายโออายุยี่สิบเจ็ดปี
เมื่อคืนนี้ถูกจับได้ขณะที่กำลังขับรถไปจอดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อใกล้สนามกอล์ฟ
ในจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็จับได้พร้อมกับแม่ แล้วก็แฟนสาวของนายโอ
ใช่ค่ะเขามีแฟนสาวอยู่แล้วคบกันมาตั้งห้าปีแต่ก็มาคบกับน้องแป้งผู้ตายด้วย
แล้วก็พอก่อเหตุแล้วก็หนีไปให้แม่กับแฟนไปด้วย
แต่ว่าแม่เนี่ยนะแม่ของนายโอเนี่ยพอตำรวจไปเจอตัวแล้วคุมตัวได้

ใช่ไหมเพราะว่าก่อเหตุตั้งแต่วันพฤหัส
ตอนกลางคืนเนี่ยนี่มาจับได้
นี่ก็วันเมื่อคืนนี้วันจันทร์แล้วนะครับ

เดินทางมาติดตามความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ

พอกลับมาถึงที่บ้านที่เกิดเหตุก็เกิดอารมณ์ชั่ววูบก็ ใช้อาวุธปืน ยิง บุตรสาวก่อน แล้วก็ยิงอีกสองศพตามมา สามศพก็ประมาณสี่นัดครับ ครับก็มีบางบางศพก็มีสองนัดครับ หึงหวงแบบไหนก่อเหตุยังไง

ตอนที่ตำรวจนำตัวออกมาจากห้องขังนะฮะ

มีลักษณะท่าทางยังไงบ้าง
ว่านั่งยังปลุก

ครับ
อยากพูดอะไรไหมอยากขอโทษอะไรไหมคะ
ก็อย่างที่เห็นแล้วค่ะก็คือไม่ตอบอะไร

คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมผู้ต้องหาต้องปิดบังใบหน้าอะไรด้วย
ตำรวจไปใส่ให้หรือเปล่าทำไมไม่ให้เห็นหน้า

เป็นสิทธิ์ของเขา ใช่ผู้ต้องหาเขารู้กฎหมายไง

ไม่ไปทำแผนก็ได้ ก็ได้ใช่เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ตามคำให้การของนายโอผู้ต้องหาค่ะ
ที่ให้การเอาไว้กับตำรวจนะคะ

ว่าเหตุการณ์เริ่มขึ้นช่วงหัวค่ำ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
ในโอกับน้องแป้งผู้ตายเนี่ยค่ะ
เขาไปเที่ยวงานประจำปีในพื้นที่นี่แหละ
ในโอเห็นว่าแฟนเก่าของแป้ง
ส่งข้อความผ่านทางไลน์ไปหาแป้ง

ทุ่มทั้งในโอกับแป้งกลับไปถึงบ้าน
พอไปถึงบ้านก็เข้าไปในห้องนอนแล้วก็ทะเลาะกันอีกรอบหนึ่ง
ทีนี้ค่ะในโอผู้ต้องหาอ้างว่า
มีการท้าทายกันว่าให้ต่างฝ่ายต่างไปเลิกคบกับคนของตัวเอง
ในโอผู้ต้องหาอ้างว่าแป้งเองก็มีคนที่คบด้วยอยู่แล้ว
ส่วนในโอผู้ต้องหาเองก็มีแฟนอยู่แล้ว
แฟนสาวคบกันมาตั้งห้าปียังไม่ได้เลิกกันเลย
แต่ก็มาคบกับแป้งด้วยเนี่ยก็คือต่างคนต่างคบซ้อน
โออ้างแบบนี้แล้วแป้งเองก็เหมือนกับคุยกับแฟนเก่าอยู่ตลอดอะ
แป้งบอกกับนายโอว่าเลิกกันเถอะ
ในโออ้างว่าแป้งไปหยิบ กล่องใส่ลูกกระสุนปืน มาวางเอาไว้บนเตียงนอน ครับ อืม
แล้วพูดประชดพูดจาเสียดสี
เหตุการณ์มันก็เลยเริ่มเลวร้ายมากยิ่งขึ้นทะเลาะกันหนักมากยิ่งขึ้น
ในโออ้างว่าโกรธมากค่ะ
หยิบปืนที่พกมา เอากระสุนบรรจุใส่รังเพลิง
แล้วก็ยิงลงพื้นก่อนหนึ่งนัด
หลังจากนั้นยิงใส่แป้งนัดหนึ่งค่ะ
ยิงใส่ที่กกหูขวาจนแป้งแน่นิ่งไปแบบนี้
ครับ ในโอบอกว่าแม่ของแป้งอยู่ห้องข้างข้าง
แม่แป้งอะโวยวายตกใจได้ยินเสียงปืน
นายโอก็เลยเข้าไปที่ห้องแม่
ชักปืนยิงใส่แม่ของแป้งที่เบ้าตาขวาหนึ่งนัด
แม่เสียชีวิตคาที่นะคะครับ
ในโอก็วิ่งไปที่ห้องรับแขก
พ่อของแป้งนอนอยู่บนเตียงไม้ในห้องรับแขก
ก็ไปยิงใส่ท้ายทอยไปอีกหนึ่งนัด

อ้างว่าที่ฆ่าแม่กับพ่อของแป้งเพราะว่าจะต้องฆ่าปิดปาก
เพราะแม่กับพ่ออยู่ในเหตุการณ์เห็นเหตุการณ์เห็นในโอ
ฆ่าแป้งเสร็จแล้วเลยฆ่าทั้งแม่ทั้งพ่อเขาด้วยเลยปิดปาก

คำให้การเนี่ยค่ะก็ตำรวจบอกว่ามันก็สอดคล้องกับหลักฐานที่ตำรวจเจอในที่เกิดเหตุนะคะ

ตำรวจบอกว่าก็เป็นกระสุนปืนชนิดเดียวกัน
ที่ศพของผู้ตายทั้งสามศพนะคะเป็นชนิดเดียวกันเลย
แล้วเจอที่จุดเกิดเหตุก็คือสี่นัด
ตามที่ในโอผู้ต้องหาบอกว่านัดแรกยิงลงพื้นไป

ใช่เลยมีสี่นัดในจุดเกิดเหตุนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเขาเก็บรวบรวมทุกอย่างนะคะในจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าผู้ก่อเหตุก็น่าจะในโอคนเดียวนี่แหละจากหลักฐานในจุดเกิดเหตุนะคะส่วนประเด็นที่หลายคนสงสัยอย่างที่บอกไปว่าทำไมต้องยิงพ่อแม่ด้วยในโอก็ย้ำว่าก็พ่อแม่ได้ยินไง
เห็นในโออยู่ในบ้านไงเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดไงกลัวความผิดก็ฆ่าปิดปากแล้วก็หนีไป
แต่ตำรวจบอกว่าก็คือยังไม่เชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ก็ต้องรวบรวมพยาหลักฐานให้มากกว่านี้ให้รัดกลุ่มกว่านี้
เดี๋ยวตำรวจจะไปสอบปากคำเพื่อนบ้าน
สอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
โดยเฉพาะลงมือคนเดียวจริงหรือเปล่า
เพราะญาติของผู้ตายเขาก็ติดใจเหลือเกินว่าโอ้โห
คือฆ่าลูกสาวเขาแล้วเนี่ย
พ่อกับแม่เขาโอ้โหยังเดินไล่ยิงทีละศพทีละศพ จนตายสามศพนะครับ
ส่วนประเด็นที่ว่าช่วงเวลาสามวันหลังก่อเหตุแล้วนายโอหลบหนีไปได้ยังไง
ตั้งแต่คืนวันพระหัสสบดีที่ผ่านมานะครับจนมีผู้พบศพเนี่ยคือเมื่อวานใช่ไหมช่วงสาย
เพราะว่าผู้ตายที่เป็นพ่อกับแม่เขาไม่ได้ไปทำงาน

ต้องเนี่ยหนีไปได้ยังไงเนี่ยนะครับ
เราไล่เลี่ยงเป็นไทม์ไลน์แบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับช่วงเวลาต่างของผู้ต้องหานะครับ
หลังก่อเหตุแล้วผู้ต้องหาออกจากบ้านโดยการออกทางหลังบ้านนะ
ก็เลยไม่มีใครเห็นใช่ไหมจะเห็นแค่กล้องวงจรปิดที่มีภาพเปิดไฟ
ตอนช่วงประมาณสักสี่ห้าทุ่มของคืนวันพฤหัสค่ะ
นายโอออกทางหลังบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วเดินเท้าจากบ้านผู้ตายไปทางตัวเมืองเชียงราย
จากนั้นก็โทรหาแม่ให้มารับนะครับ
แม่ขับรถมารับนะครับแล้วก็ไปนอนค้างคืนที่บ้านของแม่ของนายโอ
ที่อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายเป็นเวลาสองคืนนะครับ
ระหว่างที่อยู่บ้านแม่นายโอก็ติดต่อไปหาแฟนเก่า
คบหากันมาห้าปีนะครับให้มาหาที่บ้านด้วย
หลังจากนั้นก็ให้แม่กับแฟนเนี่ยขับรถพาไปเชียงใหม่
แล้วไปถูกตำรวจจับได้เมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาทั้งสามคน
ตอนไปขับรถตอนขับรถไปจอดอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
ใกล้กับสนามกอล์ฟ ในพื้นที่เชียงใหม่ ซึ่งแม่ของนายโอบอกว่าที่ขับรถมาเชียงใหม่
ก็เพื่อเตรียมจะพาลูกชายมามอบตัวกับตำรวจนี่นะครับแม่แต่มันก็ย้อนแย้ง เพราะว่าเหตุเกิดที่เชียงราย ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวเองก็ไปนอนบ้านแม่ที่เชียงรายอยู่แล้วขับไปเชียงใหม่
ตำรวจก็ตรวจสอบในรถที่แม่ขับพาผู้ต้องหาไปในพื้นที่เชียงใหม่ด้วยนะ
ก็คือมีหลักฐานอะไรต่างที่อยู่ในรถตำรวจรวบรวมเอาไว้หมดเลยเดี๋ยวรอดูว่าแม่จะโดนข้อหาอะไรไปด้วยหรือเปล่า
ส่วนเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะตำรวจก็นำตัวในโอไปที่สพบ้านดูจังหวัดเชียงราย
พ่อกับแม่ของนายโอไปเยี่ยมค่ะก็เอาเสื้อผ้าเอาอาหารไปให้
แต่ทั้งคู่ก็งดให้สัมภาษณ์สื่อนะคะคือพ่อของนายโอผู้ต้องหาเนี่ย
ถึงขั้นวิ่งหนีขึ้นบันไดเลยอะค่ะเพื่อหลบเสือค่ะเดี๋ยวรอดูภาพนะคะ
คือวิ่งหนีเลยคือสื่อบอกว่าสื่อก็วิ่งตามสื่อวิ่งตามไม่ทันดูวิ่งนะคะ
วิ่งไปแบบนี้ คือกระโดดทีละสองขั้นสองขั้นเลยอะ คือวิ่งหนีขึ้นไปเลยนะคะ ฟึบเลย
แต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะที่เขาจะให้สัมภาษณ์หรือไม่ให้สัมภาษณ์เนี่ย
แล้วก็เบลอหน้าให้นะเพราะว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขาเขาไม่ได้เป็นผู้ต้องหานี่
เป็นพ่อแม่ของผู้ต้องหานะครับตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องสอบปากคำในโอเพิ่มนะคะ
แล้วก็จะนำตัวไปฝากขังพรุ่งนี้เบื้องต้นแจ้งข้อหาในโอก็คือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะส่วนอาวุธปืนปืนมีทะเบียนถูกต้อง
คือในโอบอกว่าปืนเป็นปืนส่วนตัวไปซื้อมาจากในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนี่แหละ
ส่วนข้อหาที่บอกว่าเป็นการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไม่ได้เป็นการฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนที่โทษมันจะหนักขึ้นเนี่ย
ตำรวจบอกว่าก็ตามคำให้การของนายโอผู้ต้องหาเขาบอกว่าเขาไม่ได้เตรียมปืนไป
ไปที่บ้านเพื่อที่จะไปยิงทั้งสามคนเขาเอาปืนไปไม่มีกระสุน
โมโหตอนนั้นบรรจุกระสุนตอนนั้นแล้วยิงเพราะความโมโหเดี๋ยวนั้น
ก็เลยเป็นข้อหาแค่ฆ่าคนตายโดยเจตนา
ถ้าหากห้ามอารมณ์ได้นะขณะนั้นนะเรื่องเศร้าแบบนี้จะไม่เกิดขึ้น
ถูกต้อง นะครับ ท่านผู้ชมครับไปดู บรรยากาศที่วัดดงหนองเป็ดนะฮะที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ
นี่คือบรรยากาศช่วงค่ำที่ผ่านมาเลยนะครับหลังจากที่ญาติญาติรับศพทั้งสามศพจากโรงพยาบาลที่ชนะสูตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
วันนี้ก็นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลนะฮะศพของพ่อแม่ลูกนะครับนายอุดมนางนัชชานางสาวเสารถกิมศรี
ที่ถูกนายโอผู้ต้องหายิงเสียชีวิตทั้งสามศพ
ก็จะสวดศพคืนเดียวนะครับ แล้วพรุ่งนี้จะชาพนักกิจเลยนะฮะ
ตามความเชื่อเกี่ยวกับลักษณะการเสียชีวิตลักษณะแบบนี้ของคนในพื้นที่นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับพี่ชายของนายอุดม นะครับพี่ชายก็คือร้อยตำรวจเอกดุสิตกิมศรีอายุห้าสิบเก้าปี ค่ะ
นายอุดมนี้อายุห้าสิบเจ็ดนะครับ ร้อยตำรวจเอกดุสิต บอกว่าติดต่อกับน้องชายครั้งสุดท้ายเนี่ย
คือเช้าวันพฤหัสสบดีที่ผ่านมานะครับ ก็ส่งข้อความมา ทักทายกันตามภาษาพี่น้อง
แต่พอวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ น้องไม่ติดต่อกลับมาเลย นะฮะ ค่ะ
ก็ถ้าตามชาวบ้านบอกก็คือคืนวันพฤหัสคือเกิดเรื่องพี่ชายคุยด้วยก็คือตอนเช้าวันพฤหัสนะครับ
ร้อยเอกดุสิตบอกว่ามารู้ข่าวอีกทีนึงก็คือมาเห็นข่าวว่าครอบครัวของน้องเนี่ยเสียชีวิตจากการยิงกันในบ้าน
ตอนแรกที่ข่าวออกมาก็คือเป็นการฆ่ากันเองของคนในครอบครัว แต่ว่ารู้จักน้องชายดีนะครับไม่เชื่อตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าน้องชายจะก่อเหตุยิงลูกยิงเมียแล้วก็ยิงตัวตายในบ้าน
เพราะน้องใจเย็นมากเป็นคนใจเย็นขนาดสัตว์ยังไม่กล้าฆ่าจะฆ่าคนได้ยังไงจนตำรวจสืบสวนสอบสวนแล้วก็ตามจับตัวคนร้ายตัวจริงได้อยากให้คนร้ายได้รับโทษสูงสุดคือประหารชีวิต เพราะนี่เป็นคดีที่อุกชะกันมาก
แต่หากครอบครัวของคนก่อเหตุรวมถึงตัวผู้ต้องหาอยากจะมาขอขมาศพ ก็อนุญาตนะ พี่ชายนายโดมบอกก็อนุญาตเพราะอยากจะเห็นหน้าผู้ต้องหาเหมือนกันว่าหน้าตาเป็นแบบไหนโหดเหี้ยมอำมหิตยังไงถึงฆ่าคนถึงสามคนได้ในเวลาเดียวกัน ค่ะ
ชาวบ้านนี่ชอบชาวบ้านนี่ชอบ

เขาอยากมาก็ให้เขามาเลย

เขาจะได้รู้ว่าจะเป็นยังไง

บอกถ้าเป็นลูกผู้ชายอย่าทำร้ายผู้หญิง

มันเป็นไม่ใช่มนุษย์ไม่ใช่คนอะ

ยังเพราะว่านี่ฆ่าพ่อฆ่าแม่เขาอีกอย่างนี้มัน

ให้มันเป็นตัวอย่างเลย คนจะได้ว่าทำ

ทางญาติญาติก็ตั้งสวดบำเพ็ญกุศลศพทั้งสามศพ
คืนนี้คืนเดียวนะฮะเป็นคืนแรกและคืนเดียว
พรุ่งนี้ก็จะชาปนกิจศพนะครับเวลาสิบห้านาฬิกานะฮะ